เรื่องที่สังคมกำลังจับจ้องมาและวันนี้
คนที่เขาบอกว่าเขาท้องทิพย์ก็จะออกมาแถลงกับสังคมว่า
เขาทำสิ่งเหล่านี้ทำไม
ถึงแม้ก่อนหน้านี้ฝ่ายผู้ชายคือฝ่ายสามีจะบอกว่า
ออกมาขอโทษนะฮะกับสิ่งที่ทำไปเพราะว่า
เรื่องบางเรื่องมันละเอียดอ่อนตัวเขาเองครอบครัวเองก็เพิ่งจะรู้
จากปากของภรรยาเหมือนกันผู้หญิงคนนี้ชื่อเตยครับ
เดี๋ยววันนี้เธอจะออกมาชี้แจงออกมาบอกกับสังคม
สิ่งที่มันเกิดขึ้นเรื่องราวมันเป็นอย่างไร
แต่เบื้องต้นเขาบอกว่าทำไปเพราะว่ารักสามีมาก
รักสามีกลัวสามีเนี่ยไม่รักก็เลยต้องมีลูกนะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยทางคุณหมอโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชเนี่ย
ก็บอกเลยนะคะว่าคดีนี้จะฟ้องให้เป็นกรณีตัวอย่าง
แล้วก็ไม่อนุญาตให้ทั้งสองท่านมาใช้พื้นที่ของโรงพยาบาล

เพราะมันกระทบเยอะมากเหลือเกินเดี๋ยวจะบอกว่ากระทบอย่างไร
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมคือนักข่าวของเราเนี่ยพยายามจะไปที่บ้านของทั้งคู่ทั้งนัทกับเตย
แต่ก็ทุกคนก็ปิดตัวเงียบแล้วครับ
ไม่ได้อยู่ที่บ้านบ้านอยู่ที่อำเภอบางประมาณที่สุพรรณบุรีนะฮะ
แต่ว่ามีการไปเจอน้องสาวของเตย
น้องสาวของเตยอายุเพียงสิบเจ็ดปีอยู่บ้านเลี้ยงหลานชายสามขวบ
หลานชายคนนี้เด็กผู้ชายคนนี้เป็นลูกของเตยกับสามีเก่านะครับนะฮะ
น้องของเตยบอกว่าเสียใจนะ
ตัวเธอก็เสียใจพ่อแม่ทุกคนก็เสียใจเพราะอะไร
ที่ผ่านมาเชื่อเชื่อสิ่งที่เตยบอกเชื่อสิ่งที่เตยบอกว่าเขาท้องท้องแฝด
แล้วสิ่งสำคัญคือตัวเธอเองยืนยันว่าตอนพี่สาวท้อง
ยังไปรูปท้องพี่อยู่เลยหมายถึงเป็นรูปแบบทักทายหลานอะ
ก็ยังไปรูปแล้วก็เชื่อว่าพี่สาวท้องจริงนะฮะ
ส่วนเรื่องแท้งเนี่ยตัวเธอเองครอบครัวเองก็ไม่ทราบ
แต่สุดท้ายแล้วอยากจะให้ พี่สาว ออกมาบอกความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นทุกคนอยากฟังไม่เคยรู้มา ก่อนนะคะ
แล้วก็ขอให้พี่สาวออกมาขอโทษสังคมด้วยเพราะตอนนี้ทำให้หลายฝ่ายเดือดร้อนไปฟังเสียงน้องสาวของเตยครับ
ก็รู้พร้อมกับที่เขาออกมาบอก เพราะเขาก็ไม่เคยพูดอะไร ท้องจริงแต่อาจจะแท้งใช่ไหม อันนี้หนูก็ไม่ทราบเพราะว่าเขาไปใช้ชีวิตประจำวันอยู่
ก็ไม่ได้รู้อะไรขนาดนั้นให้เขาพูดความจริงใช่ยอมรับไม่ได้โกรธอะไรเขานะคะ คุณผู้ชมครับเรื่องนี้มันมันกระทบกับคนอื่นเป็นวงกว้างเหลือเกิน
นายขออภัยแพทย์หญิงปวริสายิ้มแย้มครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสูตินารีแพทย์

เรื่องที่มันเกิดขึ้นกระทบกับโรงพยาบาลมาก
เพราะวันที่มาแจ้งเรื่องของศพหายมันเป็นเรื่องราวใหญ่โต
ตอนนั้นโรงพยาบาลกำลังช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุบัติเหตุรุนแรง

แล้วพบว่าเป็นผู้ติดโควิดสิบเก้าด้วย

สิ่งสำคัญคือในขณะนั้นกำลังจะเคลื่อนร่างของผู้ป่วยคนนี้

เคลื่อนไม่ได้เพราะติดปัญหาเรื่องนี้
เรื่องหาศพให้กับพ่อแม่คู่นี้
ก็ทำให้มีคนกลุ่มหนึ่งเสี่ยงไปแล้ว
กับการที่มีคนที่มาประสบเหตุเสียชีวิตและพบว่าเป็นโควิดสิบเก้าด้วย

สองวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ที่ภูมิในการโรงพยาบาลต้องออกมาแถลงข่าว
คุณผู้ชมวันนั้นทางโรงพยาบาลต้องทำการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
ให้กับผู้ที่ไปรับการฉีดทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย เคส
ทำให้สูญเสียบุคลากรไปจำนวนนึงที่จะมาวุ่นวายกับเรื่องนี้

ทางโรงพยาบาลมั่นใจว่าไม่มีเหตุการณ์ที่ถูกกล่าวหาเกิดขึ้นแน่นอน
เพราะโรงพยาบาลเองเขาก็มีระบบในการที่จะรับรองตรวจสอบประวัติของผู้ป่วย
สามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ทุกกรณี
และยอมรับว่าสิ่งที่ทำลงไปเพราะรักสามีมาก

แต่คุณหมอมองว่ามันมีอีกหลายวิธีไม่ใช่
ที่เตยจะแสดงออกถึงความรักสามีหรือว่าจบปัญหานี้
โดยที่ไม่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนกันมากขนาดนี้อืม

พอไปค้นประวัติอะนะคะแล้วไม่เจอเนี่ย
ก็คิดว่าไม่จริงแน่นอนคือแบบไม่เชื่อเลย
คือคิดว่าไม่จริงแน่นอนเพราะว่ามันไม่มีความจริงอยู่เลยค่ะ
สิ่งที่น้องเขาออกมาสารภาพอะนะคะแล้วก็บอกว่าเป็นเพราะความรัก
เป็นเพราะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังยังไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
เพราะว่ามันยังบอกยากอยู่ว่าคนเราต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ
เราดูแลเขามาตั้งห้าครั้งแล้วค่ะที่เขามาแอดมิตรที่โรงพยาบาลเราเท่าที่ดู
คือเราก็ดูแลเขาอย่างดีแต่ว่าสิ่งที่เขาตอบแทนกับ
กับโรงพยาบาลเจ้าพญายมราชของเราเนี่ยคืออันนี้สิ่งที่เขาทำแบบนี้
ซึ่งอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องสนุกหรือว่าเป็นเรื่องอะไรก็ตาม
ที่เขาสามารถที่จะ เมคเรื่องขึ้นมาเนี่ยแต่ก็ เราก็รู้สึกเสียใจ
แล้วก็เสียความรู้สึกในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมากค่ะ
แต่ก็อย่างว่าแหละเธอก็บอกว่าเธอท้องจริงตอนนั้นสี่เดือนเนอะแล้วก็แท้งไปก่อน
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่มันเป็นการท่องทิพย์ขึ้นมา
เพราะว่ารักสามีมากแต่ว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวต้องฟังจากปากเธอเอง
นะฮะความคืบหน้าของคดีพันธุ์ตำรวจเอกกฤษจันทร์สว่าง
ภูมิกับสพเมืองสุพรรณบุรีบอกว่าเดี๋ยววันนี้ตำรวจจะไปแจ้งข้อเก่าหากับเตย
หรือว่านางสาวกรกนกในข้อหาแจ้งความเท็จ
ส่วนสามีจะรู้เห็นด้วยหรือไม่นั้นต้องรอสอบส่วนเพราะ
วันที่ออกมายกมือขอโทษบอกว่าขอโทษที่ทำให้เรื่องราวมันบานปลาย
แต่ว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเพราะตัวเขาเองก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันครอบครัวเองก็เพิ่งจะรู้เหมือนกัน
ก็ยังไม่รู้ว่าสามีนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไม่
ถ้าเกี่ยวข้องก็คงจะต้องดำเนินคดีด้วยขณะที่ทางทั้งสองโรงพยาบาลที่ถูกกล่าวหา
ยังไม่ได้ส่งตัวแทนไปแจ้งความกับสองสามีภรรยาคู่นี้แต่อย่างใด
สุดท้ายไม่รู้วันนี้ที่เตยนัดหมายว่าจะออกมาขอโทษชี้แจงความจริงกับสังคม
สาเหตุทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นอย่างไรและเตยจะออกมาหรือเปล่า
เดี๋ยวมารอติดตามกันวันนี้ได้นะครับถ้ามีความคืบหน้าแน่นอน
ตอนนี้นักข่าวกำลังติดตามข่าวนี้อยู่เพราะล่าสุดนั้นทั้งสองคนก็ยังคงเก็บตัวเงียบอยู่ที่บ้าน
คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข่าวนี้เยอะเลยนะครับ